เพราะว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรี

ถูกรถบรรทุกที่ตัวเองขับนั่นแหละ
ไหลมาทับจนเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะที่ทางลงเขื่อนตำบลหนองมะค่าโมง
อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
นี่เป็นภาพในช่วงที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าช่วยเหลือ

ที่เกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเสร็จเรียบร้อย

จอดอยู่และใกล้กันพบกับนายอดุลเพชรเย็นอายุห้าสิบห้าปี
เป็นคนขับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรงเพราะว่าถูกรถบรรทุกไหลมา
แล้วก็ถูกท้ายกระแทกเข้าที่ศีรษะอย่างแรงจนล้ม
เจ้าหน้าที่ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่านช้าง
แต่ว่านายอดุลเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
จากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยทราบว่านายอดุลจอดรถ
เพื่อที่จะนำอุปกรณ์การเกษตรไปส่งลูกค้าก็คือขับรถที่บรรทุกอุปกรณ์การเกษตร
และตัวเองจะต้องเป็นคนขนเองเนี่ยนะคะ
ขนอุปกรณ์การเกษตรไปส่งลูกค้าในช่วงที่ลงจากรถน่ะไม่ได้ดึงเบรกมือค่ะ
ก่อนออกรถเดินไปที่หลังรถอีกที
เพราะไปปิดท้ายรถระหว่างนั้นเองแหละค่ะ
รถบรรทุกคันนี้ถอยมาเอง
และท้ายรถไปกระแทกกับศีรษะของนายอดุล
จนล้มศีรษะนายอดุลไปฟาดพื้นอย่างแรงและเสียชีวิตในที่สุดนะคะ

ส่วนใครที่ขับเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุกเนี่ยนะคะ
ก็อย่าลืมดึงเบรกมือด้วย ค่ะ ค่ะ